คนมีความรักชีวิตมันก็แฮปปี้ดีมีความสุข

ตำนานนิสัยดีมีหมู่บ้านมินพิชยา

คะ พอล่าสุดจัดชุดทันบกเซตใหญ่

สีสันสดใสงานใหญ่ใส่เต็ม
แต่ไม่เหงานะเพราะเราไปเป็นแก๊ง
오빤 강남스타일.

옵, 옵, 옵.
오빤 강남스타일.

오빤 강남스타일.
อะอะอะ

อย่าไปเดินแถวเกาหลีระวังจะโดนจีบแบบไม่รู้ตัว
แต่ช่วงนี้ไม่ต้องกลัวจะเป็นสะพ้ายเกาหลีนะคะ
เพราะหวานใจคนล่าสุดเป็นนุ่มตีสัญชาติไทย
ไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นเพื่อนกันมาก่อน

แวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบ